จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการตั้งคำถามว่ามาจากเรื่องของค่าตอบแทนของคณะกรรมการวิทยานิพนธ์หรือไม่ครับ
ในวันนี้ประธานที่ประชุมอธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ก็มีการประชุมแล้วก็มีการเปิดเผยว่า
ค่าตอบแทนของคณะกรรมการสอบวิทยานิพลนั้นเป็นไปตามมติของคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยนะครับ
พร้อมทั้งแสดงความเห็นว่าถึงแม้เรื่องนี้เป็นเรื่องของส่วนบุคคลแต่ว่าทำลายภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยครับ
อาจารย์นิวัฒน์กลิ่นงามอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีและประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกล่าวถึงกรณีเหตุการณ์ยิงอาจารย์ภายในพุทธวิชาลัยอาคารเรียนรวมและศูนย์วัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสองคนเมื่อช่วงเช้าที่
ภัฏแต่อยากให้มองเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล หลังนักศึกษาที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิต เจรจากันเรื่องของการตรวจสอบวุฒิการศึกษาของคณะกรรมการสอบวิทยานิพนธ์
ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริงก็ย่อมส่งผลกระทบอยู่แล้วนะครับ
ขณะที่กรณีการจ่ายค่าตอบแทนให้กับคณะกรรมการในการสอบวิทยานิพลของนักศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนั้น มีหลักเกณฑ์ในการพิจารณา
คืออัตราค่าตอบแทนของคณะกรรมการจะต้องขึ้นอยู่กับมติของคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยของแต่ละแห่ง
ส่วนใหญ่จะไม่เกินร้อยละแปดสิบของค่าเงินลงทะเบียนที่เก็บได้ครับ ส่วนจำนวนของคณะกรรมการสอบวิทยานิพนธ์นั้นตามระเบียบก็คือว่าจะต้องมีกรรมการทั้งหมดสามคนคือประธานหนึ่งคนซึ่งต้องมีตำแหน่งทางวิชาการเป็นรองศาสตราจารย์ขึ้นไปหรือตามมติของสภามหาวิทยาลัยกำหนด สอง บุคลากรผู้ควบคุมการสอบหนึ่งคนและสามบุคคลภายนอกหนึ่งคน หากว่ากรรมการทั้งสามคนมีความรู้ไม่ครอบคลุมหัวข้อวิทย
ต้องใช้ผู้ที่มีความรู้ด้านนั้นเพิ่มเติม
ซึ่งกรรมการสอบอาจจะมีได้ถึงห้าคนครับ
ขณะเดียวกันหากเปรียบเทียบค่าตอบแทนของ
คณะกรรมการผู้สอบวิทยานิพลในส่วนของ
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ก็มีหลักเกณฑ์ก็คือว่า
ประธานกรรมการจะได้รับค่าตอบแทนไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ส่วนกรรมการร่วมได้ไม่เกินเจ็ดร้อยบาท
ซึ่งสถานศึกษาแต่ละแห่งนั้นอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ
แล้วก็แปรผันตามสถาบันของรัฐบาล
หรือว่าเป็นสถาบันของเอกชนครับ